ปิดฉากไปแบบตอกฝาโลงกับคดีใหญ่ทางการเมืองแห่งปี
ไก่ไฟ กับมหากาพย์คดีทุจริตโครงการรับจำนำ
ข้าว ที่ต่อสู้ในชั้นศาลยืดเยื้อนานกว่า สอง ปี หก เดือน
ในที่สุดศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ได้ตัดสินให้จำเลยในคดีนี้รับโทษจำคุกกันอย่างพร้อมหน้า
จุดพีคของคดีหนีไม่พ้นโทษจำคุก ห้า ปีโดยไม่รอลงอาญา
สำหรับอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของตระกูลชินวัตร
ที่อ้างเหตุผลชิ่งไม่มาศาลตามนัดเพราะอาการป่วยด้วยโรคน้ำในหูไม่เท่ากัน
การหลบหนีครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายของใครหลายคนโดยเฉพาะกองเชียร์
เนื่องจากเจ้าตัวเคยยืนยันมาตลอดว่าพร้อมจะต่อสู้คดีจนถึงที่สุด
ความเชื่อมั่นที่ฉันไม่ได้ทุจริตแล้วก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของดิฉัน
นะคะแล้วนอกจากนั้นก็คือโครงการรับจำนำข้าวเป็นโครงการที่มีประโยชน์
แล้วก็ก่อให้เกิดประโยชน์กับชาวนาอย่างแท้จริงค่ะนะคะ

แต่สุดท้ายก็หายตัวไปแบบไร้ร่องรอย

ฝ่ายความมั่นคงรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือไม่
และถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของตระกูลชินวัตร
ที่เลือกหนีมากกว่ายอมเดินเข้าเรือนจำ
หากไล่เรียงไปที่ต้นตอของมหากาพย์คดีจำนำข้าว
ซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทย
ที่ซื้อใจชาวนาทั่วประเทศได้จนถึงทุกวันนี้
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นางสาวยิ่งลักษณ์แถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ให้โครงการรับจำนำข้าวเป็นวาระเร่งด่วนที่ต้องทำในปีแรก
ให้นำระบบรับจำนำสินค้าเกษตร
มาใช้ในการสร้างความมั่นคงด้านรายได้ให้กับเกษตรกร
เริ่มต้นจากการรับจำนำข้าวที่ราคาเกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

แต่โครงการดังกล่าวหลังจากดำเนินมาได้แค่ปีเศษก็กลายเป็นปัญหา
เมื่อนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม
สสฝ่ายค้านขณะนั้นออกมาเปิดโปงว่า
โดยได้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อที่ประชุมรัฐสภา
ทำให้นางสาวยิ่งลักษณ์ติดร่างแหจากโครงการนี้ไปด้วย
เพราะในฐานะผู้นำรัฐบาลที่กำกับดูแล
แต่ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต
จนสร้างความเสียหายมหาศาลให้กับประเทศ
คดีมหากาพย์จำนำข้าวใช้เวลาตรวจสอบนานกว่า หก ปี
และพิจารณาในชั้นศาลนานถึง สอง ปี หก เดือน
ผลคำตัดสินทำให้อดีตรัฐมนตรี ข้าราชการประจำ
เครือข่ายเอกชนที่เกี่ยวข้อง
ต้องเดินคอตกเข้าเรือนจำด้วยโทษหนักต่างกรรมต่างวาระ
พร้อมกับวลีเด็ด กูพูดไม่ได้
ที่นายบุญทรงเตริยาพิรม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ทิ้งท้ายไว้เป็นปริศนาให้เพื่อนร่วมพรรคเก็บไปคิด
คำพิพากษาคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว

ที่ส่งแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองไปถึงอนาคตของประเทศไทย
และเส้นทางทางการเมืองของคนในตระกูลชินวัตร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน